คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้นิดนึงคุณผู้ชมน่าจะส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นกันได้ค่ะ
มันมีประเด็นดราม่าที่ว่ามีคุณครูถือกันไกลเดินไปตัดผมนักเรียน
นักเรียนชายที่ผมผิดระเบียบแล้วก็มีนักเรียนหญิงที่เป็นหญิงหล่ออย่างนี้ค่ะ
โดนตัดผมไปด้วยนะคะเนี่ยเด็กนักเรียนเข้าแถวอยู่
ครูถือกันไกลแล้วเดินดูเลยคนไหนคนไหนผิดระเบียบตัดเลย
นี่นะคะ คนตั้งคำถามเขาว่าเอ๊ะ สมัยนี้มันมันได้เหรอการที่คุณครูจะทำแบบนี้
เขาก็ให้พิกัดเอาไว้ว่าเป็นโรงเรียนเขียวเหลืองแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยนะคะที่โรงเรียนแห่งนี้ตามคลิปภาพนะคะ
อยู่ในพื้นที่อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นค่ะเด็กชายเอนามสมมุติ
นักเรียนชั้นมสองบอกว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนเช้าเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
กับเพื่อนมาถึงโรงเรียนสายถูกแยกออกไปทำโทษที่ริมสนาม
บางคนถูกทำโทษให้ถอนหญ้า บางคนถูกครูสอนฟิสิกส์ชั้นม หก
ทำหน้าที่ตรวจแถวสอนรอดอเอากันไกลมาตัดผมหกคนค่ะ
มหนึ่งคนนึงมสองห้าคน พอถูกตัดผม
น้องบอกว่าโอ้โหมัน มันขาดความมั่นใจอะ ขาดเรียนไปสองวิชาด้วยนะ
พอไปถึงบ้านเล่าให้แม่ฟัง วันรุ่งขึ้นไม่กล้าไปโรงเรียนด้วย
ต้องหยุดเรียนเพิ่มอีกวันหนึ่ง ตอนนี้ก็ตัดผมทรงรองทรงสูง
แต่ข้างหน้ามันก็ไม่ได้ยาวปิดคิ้วนะจริงแล้วมันก็ไม่ได้แบบ
โอ้โหผิดระเบียบอะไรขนาดนั้นน้องบอกนะคะแล้วน้องก็บอกด้วยว่า
เอาจริงนะถ้าครูเห็นว่ามันผิดระเบียบครูก็บอกสิบอกผมดีๆสิ
บอกนักเรียนคนอื่นดีดีสิ นักเรียนทุกคนยินดีทำตามกฎระเบียบอยู่แล้ว
เดี๋ยวไปตัดมาให้ไม่ใช่มาตัดแบบนี้ไม่ใช่มาตัดแหว่งแบบนี้
คุณผู้ชมคะทางด้านผอโรงเรียนค่ะก็ออกมาชี้แจงว่า
โรงเรียนให้อิสระกับการไว้ผมของนักเรียนไม่ว่าจะหญิงชาย
แต่ทรงผมส่วนใหญ่มันก็ควรจะเป็นรองทรงส่วนนักเรียนหญิงที่เป็นหญิงหล่อเนี่ยนะคะ
หรือนักเรียนชายที่เป็นชายรักชายเนี่ยนะคะก็จะตัดทรงเดียวกันหมด
มันก็ยากต่อการแยกแยะ ครูที่ตัดผมนักเรียนทำหนังสือชี้แจงแล้ว
เพราะว่าทางโรงเรียนก็ยืนยันว่าย้ำตลอดเลยว่าอย่าไปกล้อนผมเด็ก
อย่าไปทำโทษด้วยวิธีการตัดผมที่ทำให้ผมเด็กแหว่งแบบนี้
ผอ.โรงเรียนท่านชี้แจงมาแบบนี้ค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็รอตรวจสอบคุณครูอยู่นะคะ
คนที่ตัดผมนะคะทีนี้โรงเรียนในกรุงเทพมันก็มีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นเหมือนกัน
แดดส่องลงมาแล้วก็มีข้อความบอกว่าโรงเรียนผู้หญิงล้วนนะคะบังคับตรวจผม
นี่ค่ะให้เด็กปล่อยผมเรียงแถวกลางแจ้งแล้วตรวจเลยว่ามันยาวเกินไหม
ผิดกฎระเบียบไหมแล้วก็ทำโทษคำถามคือมันทรมานเด็กเกินไปหรือเปล่า